เรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกัน
นี่เป็นหนึ่งโครงการที่ยังมีการเปิดรับการร้องเรียนอยู่นะฮะ

ก็ไปตั้งโต๊ะกันที่กรมประชาสัมพันธ์ในการเปิดรับเรื่องร้องเรียนต่อเนื่อง
แล้วก็จะมีการเปิดรับเรื่องร้องเรียนแบบนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
คุณอาริยาย้ำวันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววันหยุด

ใช่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนจะไปกันแล้วก็ไปเกอร์เนี่ยนะคะ
คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้
หลังจากนั้นหยุดค่ะหยุดวันเสาร์ที่เก้าวันอาทิตย์ที่สิบ
แล้วก็หยุดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เพราะเป็นวันหยุดราชการ
สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมสามารถไปได้
เจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม
ยาวไปจนถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
ส่วนพี่น้องเกษตรกรของเราอย่าลืมเข้าไปในเว็บไซต์นะฮะ
เพื่อที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อนามสกุล
การเป็นพี่น้องเกษตรกรรวมถึงเลขบัญชีต่างด้วยนะครับ
พร้อมในการรับเงินเยียวยาเกษตรกร

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมาย้ำเตือน
ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะผ่อนคลาย ปลดล็อก ในเฟสสอง
ว่าผู้ประกอบการนะฮะจะสามารถที่จะผ่อนคลายหรือปลดล็อกอะไรได้บ้างนะครับ
ซึ่งในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
สิบเก้า หรือว่าสบคเต็มคณะเมื่อวานนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้มนวยการศูนย์
ก็แสดงความพอใจในภาพรวมของสถานการณ์ที่มียอดผู้ติดเชื้อลดน้อยลงนะครับ
แต่ก็ขอความร่วมมือจากประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการทุกคนนะครับ
บอกว่าอย่าเพิ่งประมาทกาดไม่ตก
ขอให้คงมาตรการป้องกันในประเทศให้เข้มข้นต่อไป
และปฏิบัติการเชิงรุกควบคุมทุกช่องทาง
เพื่อไม่ให้เชื้อโควิดเข้ามาในประเทศนะครับ
และที่ประชุมเมื่อวานนี้ยังพูดถึงการเตรียมคลายล็อก ผ่อนปรนมาตรการระยะที่สอง
ให้เปิดกิจการในบางประเภทเพิ่มเติมได้
เช่นร้านวัสดุก่อสร้างร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สินเชื่อประกันภัยภายในห้าง
เนื่องจากขณะนี้นะครับเกิดพายุฤดูร้อน
ทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหาย
จึงมีความจำเป็นต้องไปหาซื้อวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซมบ้านเรือน
โดยคาดว่าน่าจะประกาศใช้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ก็ถือว่าเป็นเฟสสองเว้นระยะสิบสี่วัน
จากการผ่อนคลายเฟสแรกคือวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ
แต่ทีนี้ต้องรอการประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
ว่ากิจการประเภทไหนที่จะได้รับการผ่อนปลน
อันนี้คือที่ประชุมเมื่อวานแต่ว่าเมื่อเช้า

เพราะว่านายยกรัฐมนตรีก็ไปที่สำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ

ผมขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือ
ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลง
ขอให้ทุกคนอดทนอีกสักนิด
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของนายกเมื่อเช้านี้
บอกว่ารัฐบาลจะทยอยเปิดกิจการต่างให้
ยืนยันว่ารัฐบาลจะใช้งบประมาณให้คุ้มค่ามากที่สุด

วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ใช่ไหมคะท่าน

ที่จะประกาศมาตรการผ่อนคลายเฟสสอง
นายกบอกว่าใช่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
นายกก็พูดสั้นให้สัมภาษณ์สั้นแบบนี้นะครับ
อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของข้อมูลจากนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้านี้
แล้วก็ช่วงนี้รวมถึงสัปดาห์หน้า

วันนี้ก็จะเริ่มพิจารณาเรื่องของ
มาตรการด้านสาธารณสุขด้าน ความมั่นคงแล้วก็ด้านเศรษฐกิจ
แล้วก็สัปดาห์หน้าก็มีการพิจารณาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
รวมถึงในภาคส่วนของจังหวัดต่างด้วยกรุงเทพมหานครวันนี้
เขาก็ดีเดย์ในการพิจารณาแล้วเหมือนกันนะฮะ
คือพอพิจารณาแล้วเราก็ต้องดูเรื่องของรายละเอียดด้วย
ว่าผู้ประกอบการต่างจะต้องมีข้อปฏิบัติอย่างไร

อันนี้เป็นเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการ
ทีนี้เรื่องเยียวยาบ้างนะคะคุณสุดสกุล

ทีวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการรับเรื่องร้องเรียน
ที่เจ้าหน้าที่เขามีการตั้งโต๊ะกัน
ที่กรมประชาสัมพันธ์ที่ซอยอารี
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทางกระทรวงการคลังก็ประกาศออกมาเลย

ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนจากเดิมจะสิ้นสุดวันนี้
จะขยายเวลาเพิ่มไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคมคือศุกร์หน้า
เป็นการช่วยเหลือประชาชนทุกคนที่เดือดร้อนได้อย่างเต็มที่
ดังนั้นค่ะวันนี้เนี่ยนะคะ
ใครที่บอกว่าได้รับผลกระทบเดือดร้อนลงทะเบียนไปแล้ว
แต่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินเยียวยา
อันนี้สามารถไปร้องเรียนที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้
ต้องย้ำคุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมจะไปเนี่ย
ต้องภายในวันและเวลาราชการเท่านั้น
ก็คือเขาจะตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
เมื่อเช้านี้ก็มีประชาชนที่ต้องการจะไปร้องเรียนไปกัน
แต่เช้าเหมือนกันหกโมงเช้าอยู่หน้ากรมประชาสัมพันธ์แล้ว
แล้วก็เปิดให้มารับเรื่องก็แปดโมงเช้า
ใช่ค่ะเขาจะมีเอกสารอะไรให้กรอก
เราก็ไปกรอกเอกสารกรอกข้อมูลต่าง
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าเราเจอปัญหาอะไร
ส่วนวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ย้ำนะคะไม่เปิดรับเรื่องร้องเรียน
แล้วส่วนวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
เป็นวันพืชมงคลเป็นวันหยุดเหมือนกัน
ดังนั้นก็จะไม่เปิดรับเรื่องร้องเรียน
แล้วจะไปเปิดอีกทีนึงเลยคือวันอังคารที่ สิบสอง
จนถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้หมดแล้วนะ

ใช่นะครับเพราะว่าพยายามจะปิดโครงการให้ได้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
วันนี้บรรยากาศก็ถือว่าคนไปน้อยกว่า สี่ วันที่ผ่านมา
เพราะวันนี้เป็นการเปิดรับเรื่องร้องเรียนวันที่ห้าแล้วนะ
ช่วงเช้าคนมาสักประมาณห้าร้อยคน
แต่ก็มีการคาดว่าคนจะมาทั้งวันก็สักประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการเปิดรับเรื่องร้องเรียนนะฮะ
ก็นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็เปิดเผยนะครับว่าการเปิดรับเรื่องร้องเรียน
ไม่ใช่ว่าเปิดรับขึ้นทะเบียนหรือว่าหมายความว่าจะได้เงินทันที
หลังจากที่ท่านมาร้องเรียนแล้วแต่ว่าเป็นการที่ให้เจ้าหน้าที่
มาให้คำแนะนำและช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียน
ให้กับคนที่มีปัญหาแล้วก็ปัญหาที่เขามีการรวบรวม
จากการรับเรื่องร้องเรียนของประชาชนมามีสองเรื่องหลัก
คือหนึ่งข้อมูลในบัตรประชาชนไม่ตรงกับข้อมูลปัจจุบัน
มันจะมีปุ่มสีเหลืองเปลี่ยนแปลงข้อมูลท่านเข้าไปกดปุ่มสีเหลือง
เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้อมูล
เลขบัญชีชื่อบัญชีอะไรให้ตรงกับของท่าน
แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อความตอบกลับมานะครับ
เอาจริงนะคนที่เขาเคยไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วเขาบอกว่าง่ายที่สุดเนี่ย
คือเน้นถ้าสมมุติเกิดว่าคุณมีบัญชีพร้อมเพลย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน
อันนี้เกิดปัญหาน้อยที่สุดเลยคือแทบจะไม่เห็นปัญหา
บางคนเป็นบัญชีธนาคารอื่นเวลากรอกแล้วมันก็จะมีปัญหา
ลองดูนะคะคุณผู้ชมใครที่มีพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนอยู่แล้ว

อันนี้บอกว่าเป็นช่องทางที่จะง่ายที่สุดนะฮะ
ฟังเลขานุการรัฐมนตรีคลังหน่อยฮะ
คือมีข่าวว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่

ขอยืนยันว่าตรงนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเราไปดูในส่วนของ การร้องร้องทุกข์ต่างๆ

มีพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย
ก็มีปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ
ซึ่งตรงนี้นะฮะมีจำนวนมาก
มีปัญหาในเรื่องของข้อมูลในบัตรประชาชนนะครับ
ตรงนี้ ท่านรัฐมนตรีได้สั่งการให้ให้เข้าไปดูแล

พี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบนะครับว่า
ท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไรนะครับ
คนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับ

ก็มีคนที่ผ่านเกณฑ์มาเกือบ สองสาม ล้านคนนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วการจ่ายเงินเนี่ย
เมื่อมีการผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปลงพื้นที่

ก็จะส่งออนไลน์มาที่ส่วนกลางนะครับ

แล้วก็ได้รับการโอนเงินไปแล้ว

เพราะว่านายลวรนแสงสนิท
มนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ
เปิดเผยถึงการดำเนินมาตรการช่วยเหลือประชาชน
โครงการนี้ ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน
ก็เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
มีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบแปดล้านแปดแสนราย
แล้วก็ลงทะเบียนไม่สำเร็จไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนราย
เหลือข้อมูลผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสองล้านสามแสนราย

จำนวนนี้เข้าระบบคัดกรองผ่านเกณฑ์ตั้งแต่รอบแรกแล้ว สี่ล้านสี่แสนราย
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ทางกระทรวงขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก หกล้านห้าแสนราย
ซึ่งในกลุ่มนี้ผ่านเกณฑ์คัดกรองแล้ว ห้าล้านหนึ่งแสนราย
แล้วก็ในกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้ไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรอง สิบล้านสี่แสนราย
แต่ในกลุ่มนี้ก็มีการมากดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ ห้าล้านหกแสนราย
แล้วก็ผ่านเกณฑ์เพิ่มไปอีกสามล้าน
กระทรวงการคลังส่งผู้พิทักษิตลงไปพบทำงานทุกวัน
กระทรวงย้ำแบบนี้บอกว่าไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
แสดงว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องไปนะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ทางเจ้าหน้าที่พิทักษ์สิทธิ์ก็จะลงพื้นที่ครับ
ข้อมูลล่าสุดนะฮะรวมผู้ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งสิ้น สิบสามล้านสี่แสนราย
ในจำนวนนี้ สิบเอ็ด ล้านรายกระทรวงการคลังจะโอนเงินให้เสร็จ
ภายในวันที่ แปด พฤษภาคมคือวันไหนฮะ วันนี้ สิบเอ็ด ล้านลายจะให้ครบ
ส่วนอีกสองล้านสี่แสนรายจะโอนให้จบสัปดาห์หน้าขอให้สบายใจได้ ค่ะ
นี่คือ สิบสามล้านสี่แสนรายที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
แต่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ ต้องไปตรวจสอบสถานะ แล้วก็ไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์
ยังสามารถกดปุ่มทบทวนสิทธิ์ได้นะถึงวันที่สิบพฤษภาคม คือวัน
อาทิตย์นี้ ใช่ครับตอนเที่ยงคืนนะฮะท่านต้องรีบเลยไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์ ใช่ตอนเที่ยงคืนนะคะ
ให้ทางกระทรวงได้ทบทวนสิทธิ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็นข้อสรุปนะครับเพราะว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ก่อนหน้านี้ก็บอกว่า สิบสองล้านแปดแสนคน
ข้อมูลสรุปมาล่าสุดก็เป็น สิบสามล้านสี่แสนคนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท